มักง่ายไม่มัด ไม่รัด จนทำให้แผ่นเหล็กจากรถคันหน้าเนี่ย โอ้ ค่ะ
มันปลิวมาใส่คันหลังถ้าสำนึกได้ก็กลับมารับผิดชอบซะนะ
คนโพสต์เขาโพสต์ไว้แบบนี้เลยฮะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่แหละครับเหตุการณ์มักไม่ยาก ก็คือ มักง่าย เอ มัก ง่าย เออ มักง่าย ไง
เพราะว่ามีคนร้องเรียนมาแล้วโพสต์แบบนี้เลยนะครับ
ถ้ารุนแรงคุณจะรับผิดชอบไหวไหม
ถ้าถึงแก่ชีวิตคุณจะรับผิดชอบไหวไหม
เจ้าหน้าที่ควรไล่กล้องไล่กล้องนะ
หาคนมักง่ายมารับโทษเพื่อจะได้สำนึก
และถ้าคุณรู้และสำนึกกลับมารับผิดชอบด้วยนะครับ

ในการที่จะโพสต์เรื่องนี้เอาไว้นะครับ
โดยระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณบ่ายสามโมง
หน้าค่ายทหารบุรชัดเขางูที่ราชบุรีนะครับ

บอกว่ารถน้องสาวเป็นฟอร์จูเนอร์สีบอลทอง
มุ่งหน้าเส้นเขางูจอมบึงเพื่อกลับสวนพึ่ง

อีซูซูป้ายแดงมีคอกเหล็กขับจี้ตูดฮะ
น้องสาวก็เลยเบี่ยงซ้ายหลบให้
แต่ปรากฏขณะที่คันนี้เขาแซงอยู่นี่ครับ

คุณดีมันไม่เจาะเข้ามานะ
ถ้าเจาะเข้ามากระจกแตกนะครับ
น้องสาวอาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะครับ
คุณพัชรินผู้ที่เอามาโพสต์บอกว่า
ผู้ใดใช้เส้นทางหรือว่ามีภาพเหตุการณ์
ช่วงเวลาดังกล่าวที่เห็นป้ายทะเบียน

โดยชาวเน็ตเข้ามาแสงความคิดเห็นบอกว่า
โอ้โหเจอแบบนี้อันตรายมากนะฮะ
แล้วก็ห่วงใยมากถ้ากระจกแตกขึ้นมา
อาจจะโดนคนถึงเจ็บถึงตายได้นะครับ

รีบช่วยกันนะฮะในการแจ้งเบาะแสนะครับ

นั่นน่ะรถตู้ที่ผ่านมาตอนจังหวะเกิดเหตุน่ะ

คุณดูมอเตอร์ไซค์คุณเห็นไหม ค่ะ
มอเตอร์ไซด์มอเตอร์ไซด์ตายไหมตาย
ไปชนมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ตายไหมตายคุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราสอบถามข้อมูลจากคุณพัชรินที่เป็นผู้โพสต์เนี่ย
ให้ข้อมูลว่าตอนนี้เอารถไปเปลี่ยนกระจกใหม่แล้วแล้วก็ได้ไปแจ้งความไว้ที่สภ.ราชบุรีนะครับ
ส่วนรถมีประกันชั้นสองหากยังหาคู่กรณีไม่ได้คือต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่าซ่อมเองนะครับ
นี่ส่วนมีคนเข้ามาให้ข้อมูลนะบอกว่าเหมือนจะเป็นแผ่นที่ใช้วางของมันเป็นชั้นวางของหรือเปล่า
บรรทุกชั้นวางของมาหรือเปล่า แล้วมันปลิวมาทั้งชั้นเลยแบบนี้นะครับ
หลายคนบอกโหมอเตอร์ไซคันหน้าเสียวหัวมากเลยนะ